เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงในการดับเพลิง

สร้างความเสียหายพอดับเพลิงได้แล้วคุณ

เหลือแต่โครงฮะแต่

มันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์เหมือนกัน

เดี๋ยวบอกไว้ก่อนใบ้ไว้แบบนี้ก่อนนะครับ

โหมลุกไหม้จากบ้านหลังหนึ่งนะครับ
แล้วก็ช่วยสองตายายที่วิ่งหนีออกมาจากเปลวเพลิง
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นครับ

หมู่เก้าตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สักประมาณห้าทุ่มนะครับ
ลุกไหม้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเป็นบ้านไม้
ขณะที่รถดับเพลิงก็พยายามฉีดน้ำเร่งดับเพลิง
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วครับเพลิงถึงสงบ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบภายในบ้านนะครับ
ไฟยังปะทุอยู่บ้างนะครับแต่พยายามฉีดน้ำหล่อเอาไว้
ลูกชายเจ้าของบ้านตะโกนออกมาเลยคุณ
แล้วก็โชว์ถุงเงินสดนะฮะในถุงนั้นมีเงินอยู่สี่หมื่นบาท
บอกมันอยู่ในตู้ขนาดตู้ไหม้แล้ว
แต่เงิน สี่หมื่น บาททรัพย์สินชิ้นนี้ยังเหลือคุณยังรอดได้นะฮะ
ไปดูตอนที่ลูกชายเจอเงินหน่อยฮะ

บอกว่าตู้ไหม้นะแต่เงินยังเหลืออยู่เลยคุณ
ดูสินี่สภาพตู้นะแต่เงินที่ใส่ซองไว้เหลืออยู่นะฮะ

คือพ่อเล้งโค้เจริญอายุ เก้าสิบห้า ปีแล้ว
ส่วนแม่คือนางจำนงโคเจริญอายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
ก่อนเกิดเหตุคือเป็นช่วงดึกแล้วครับ

กระทั่งมีกลุ่มควันขึ้นมาแล้วก็มีเสียงดัง
คล้ายเสียงไฟฟ้ารัดวงจร
มีเพลิงปะทุที่เสากลางบ้านซึ่งเป็นจุดที่มีปลั๊กไฟนะ
ทีนี้ลูกชายอยู่บ้านใกล้กัน
เห็นคุณเห็นควันเห็นไฟมันปะทุขึ้นมา
ก็เลยตะโกนเรียกให้พ่อแม่ที่แก่เท่านี้รีบออกมา

ส่วนพ่อนะคุณนะพ่อเดินแทบไม่ไหวแล้ว
ก็ต้องเข้าไปช่วยเอาออกมาได้ทัน

เพราะว่ามีช่วงจังหวะที่คุณพ่อล้ม
ตำรวจสพพนมสารคามก็บันทึกเหตุการณ์ในที่เกิดเหตุ
ส่วนความเสียหายลูกชายคาดว่าก็ไหม้ทั้งหลังแล้วครับ

เงินสดสี่หมื่นบาทที่พ่อเก็บไว้
ในกล่องใต้ตู้หนังสือพระยังอยู่ดีคุณ
ทั้งที่ตู้เพลิงไหม้ไปแล้ว
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะมีการตรวจสอบ
ตามขั้นตอนต่อไปนะฮะว่าเพลิงมันเกิดจากอะไรนะครับ
ก็เป็นเรื่องแปลกนะคะที่เงินเนี่ยยังอยู่ครบนะ
โอ้โหบริษัทตู้เซฟนี่อาจจะต้องมาดูสักหน่อยว่าเก็บยังไงนะคะ
โอ้ขนาดถุงพลาสติกที่ห่อเงินเนี่ยยังอยู่เลยอะ